สาวจังหวัดราชบุรีมาร้องขอความเป็นธรรมนะคะหลังเธอถูกทำร้ายขณะที่อุ้มลูกวัยสองขวบเนี่ยอยู่ในมือ
คู่กรณีมาทำร้ายอยู่ที่ลานจอดรถเนี่ยนะคะ หลังแจ้งความเนี่ยยังมีการข่มขู่ผ่านทาง เฟซบุ๊ก อยู่นะคะ
คู่กรณีบอกว่าไม่กลัวใครเพราะว่ามีผู้ใหญ่หนุนหลังค่ะ
ผู้เสียหายเนี่ยอุ้มลูกลูกสาววัยสองขวบมากับสามีแล้วก็เพื่อนอีกคนค่ะ
กำลังเดินมาที่รถเก๋งสีดำ เดี๋ยวดูนะจากนั้นกลุ่มคู่กรณีก็เดินตามมานะคะ
แล้วเหมือนจะมีปากเสียงกันอยู่นะคะแล้วก็มีการผลักกันไปผลักกันมา
จนสุดท้ายเหตุการณ์บานปลายเป็นการทำร้ายกันเกิดขึ้น คุณผู้ชมเหตุการณ์เนี่ย
กิดประมาณสักสองทุ่มวันที่สิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ นะคะนี่นี่นี่
ช่วงอยู่หน้ารถเก่งสีดำซ้ายมือเนี่ยนะคะอันนี้เป็นช่วงกำลังมีการเจรจาพูดคุย
ก่อนที่จะเกิดเหตุความรุนแรงขึ้นนะคะเหตุการณ์เนี้ย
ผู้เสียหายมีการเอาภาพนี้ไปแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้วมีวงไว้ให้ดูนะคะ
นี่นี่นี่จังหวะที่มีการชุนละมุนทำร้ายกัน ผู้เสียหายมีการอุ้มเด็กอยู่ในมือด้วยนะคะ
เป็นเด็กวัยแค่สองขวบเท่านั้นเอง คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ค่ะ
นางสาวสุรีรัฐมณีวิหกอายุยี่สิบสี่ปีเธอเป็นผู้เสียหาย
เธอบอกว่าถูกกลุ่มผู้หญิงนะคะเป็นหญิงสาววัยรุ่นห้าคน
เขาตั้งชื่อแก๊งของเขาว่านางฟ้าค่ะ ไปรุมทำร้ายเธอขณะที่เธออุ้มลูกสาววัยสองขวบอยู่
ทำให้เด็กเองก็บาดเจ็บแล้วก็มีอาการหวาดภาวะ
ส่วนเธอสามีและเพื่อนอีกคนก็บาดเจ็บตามร่างกายหลายแห่งด้วยกัน
วันเกิดเหตุเธอเล่าค่ะว่าเธอไปห้างเนี่ยไปซื้อของ
ขณะกลับรถขณะเดินมาจะขึ้นรถ จู่ๆกลุ่มผู้ก่อเหตุตะโกนเรียกสามีของเธอ
แล้วก็ตะโกนบอกเธอให้ลงมาเคลียร์เมื่อเธออุ้มลูกสาวลงมา
กลุ่มผู้ก่อเหตุถามว่าจะเอาไหมจะตบเลยไหม ค่ะ อืม
เธอไม่ยอมไม่อยากมีเรื่องด้วยนะคะเพราะว่าอุ้มลูกสาวอยู่
แต่กลุ่มคู่กรณีผู้ก่อเหตุก็ไม่ยอมค่ะเข้ามากระชากศีรษะเธอเนี่ย
ตบ จังหวะนั้นเธอบอกลูกร้องไห้เลยนะคะ
ร้องไห้จ้าขึ้นมาเลยแต่กลุ่มผู้ก่อเหตุก็ไม่หยุด
จนสามีเข้ามาขวางและเพื่อนของเธอก็อุ้มลูกสาวหนีไป
ทำให้ถูกลูกหลงไปด้วย จากนั้นเธอยังถูกกระชาก
แล้วก็ถีบจนล้มลงแล้วก็รุมกระทืบที่ใบหน้า
แล้วก็ศีรษะด้วยค่ะนี่เหตุการณ์เกิดขึ้นในลานจอดรถเลยนะ
เพื่อนเห็นท่าไม่ดีหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุยังตรงไปแย่งโทรศัพท์ของเพื่อนเนี่ย
ลบคลิปทิ้งไปอีกทั้งที่เพื่อนเนี่ยอุ้มลูกสาวของเธออยู่ด้วยนะคะ
ตอนนั้นแล้วก็พูดจาข่มขู่แล้วก็เดินขึ้นรถ
หลบหนีไป นางสาวสุรีรัตน์ยอมรับนะคะ
ว่าเคยมีปัญหากับผู้หญิงในกลุ่มคู่กรณีเมื่อสองเดือนก่อน
แต่เป็นเรื่องระหว่างสองคนและมีการเคลียร์กันไปแล้วจบกันไปแล้ว
ซึ่งเธอก็รู้จักแค่คนเดียวค่ะส่วนอีกสี่คนที่มารุมทำร้ายด้วย
เธอบอกเธอไม่รู้จัก หลังจากแจ้งความนะคะ
ถูกกลุ่มผู้ก่อเหตุโพสต์เฟซบุ๊คเชิงข่มขู่
อ้างว่าก่อเหตุแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว ไม่เคยเกรงกลัวใครทั้งชายแล้วก็หญิง
เพราะว่ามีผู้ใหญ่หนุนหลังเธอก็เลยกลัวว่าคดีจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
นะคะ ก็เลยนำมา อะร้องเรียนค่ะ ค่ะ
เอาซะหน่อยนะฮะตำรวจครับแก๊งนางฟ้าเนอะ
แก๊งนางฟ้าแต่การกระทำไม่นางฟ้าเลยนะคะ นะฮะ